คุณอินดี้อินทัชนั่นเองนะคะ
ยิ่งเจอยิ่งหล่อนะแล้วแบบกล้าวใจตลอดตลอด
ในไอจงไอจีเนี่ยก็ถอดเสื้อบ่อยอยู่เหมือนกันนะคุณผู้ชมนะ
คนขายขนมจีบเยอะหรือเปล่า
ที่บอกว่าชุนละมุนชุนละเกต้องบอกอย่างนี้คุณผู้ชมค่ะ
คือรักเลิกกันตลอดเลย
บอกเลยว่าเออวันนี้โพสต์อย่างหนึ่งพรุ่งนี้เอาดีกันแล้วนะคะ

ปลายปีที่แล้วมีข่าวว่าน้องอินดี้เขากลับมาโสด
พอเจออินดี้ล่าสุดเอาไงอินดี้โสดเนื้อหอมอยู่หรือเปล่าช่วงนี้
น้องบอกว่าพี่ครับผมไม่โสดนะครับ
มันก็รักเลิกมาตลอดจริงเพราะว่าเป็นคนใจร้อนกันทั้งคู่
คนนี้มันขาดไม่ได้จริงรู้ตัวเองว่ายังรักคนนี้จริง

สรุปก็เลยคืนดีค่ะการันเตอร์การันตีเลยนะจ๊ะ
และอินดี้บอกด้วยว่าคือคนนี้นะคะผมหวังแต่ง
เพราะไม่อยากให้ความตั้งใจมันศูนย์เปล่า

ตัวผมเองและตัวน้องเองเขาไม่ได้ต้องการจะหยุดอยู่แล้วล่ะ

สุดท้ายแล้วคือต่างคนต่างยอมผมว่ามันก็โอเค
คือถามว่าอนาคตคนนี้ไหมใช่ผมก็คิดว่าคนนี้แหละ
แต่ว่าคือเพราะว่าจริงผมรู้สึกว่าการปรับจูนของผมมันไม่ง่ายเลยนะ
การปรับจูนในแต่ละครั้งมันไม่ง่าย
แล้วก็มันเป็นอะไรที่เรายากมันยากจริง ซึ่ง
ซึ่งซึ่งตรงนี้เนี่ยเราก็ไม่ได้อยากให้ให้ความพยายามของเรา
แต่ความพยายามของน้องมันศูนย์เปล่าอยู่แล้ว
และการนับหนึ่งใหม่สำหรับผมมันเป็นอะไรที่ยากมากเลย
น้องเขาก็ยังเด็กอยู่ซึ่งผมผมไม่อยากไปกดดันเขาด้วยไง
ใช่ผมไม่อยากไปแบบเฮ้ยเมื่อไหร่นี่วางแผนอนาคตกันไว้ไหม
มันจะต้องเป็นยังไงบ้านจะอยู่ที่ไหนทำงานยังไงเปิดธุรกิจไหมอะไรอย่างนี้
มันเหมือนแบบไปไปไปไป เพรสเขามากกว่า เริ่มต้น ใหม่กับ ฉัน อยากเริ่มต้นใหม่กับคนเดิม เออ ไม่ใช่ ตัวเองนะหมายถึงน้องอินดี้แต่ว่าถ้าเกิดว่ารักครั้งนี้เริ่มต้นกันใหม่แล้วก็ประคับประคองกันไปให้ดีใจเย็นๆกันทั้งคู่นะคะจะได้รักกันนานๆ นี่ขอร้องเพลงบ้างเชอรี่ขอร้องเพลง บ้างเออ ค่ะอืม นะ ค่ะ ถูกต้องแล้วค่ะอะ คู่นี้เขาเริ่มต้น